ถวายบังคมลานะครับก็ยังคงติดตาม
บรรยากาศที่ประชาชนเดินทางผ่านจุดคัดกรอง
เข้าไปในพื้นที่มณฑลพระราชพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการติดตามจากจุดคัดกรองที่
บริเวณสะพานช้างโรงศรีนะคะ
เราไปตรวจสอบและดูบรรยากาศอีกหนึ่ง
จุดคัดกรองนะคะคือจุดคัดกรองที่หกบริเวณแยกพระเชตุพลค่ะ
ซึ่งมีการเปิดให้ประชาชนเดินทางเข้าไปพื้นที่ชั้นในพร้อมกัน
ก็คือตั้งแต่ช่วงเวลาสี่นาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณปานจุติประดับเพชร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากจุดคัดกรองที่หกค่ะเชิญค่ะ ขณะนี้ค่ะเป็นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
เชตุพลค่ะได้มีการเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปยังภายในนะคะตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกา
ซึ่งทันทีที่มีการประกาศให้เข้าแถวทุกคนต่างก็ลุกขึ้นเตรียมตัวเพื่อเข้าไปยังจุดคัดกรองในทันทีค่ะ ซึ่งในจุดคัดกรองนี้จะมีการตรวจบัตรประชาชนรวมถึงการแต่งกาย
และห้ามพกพาอาวุธโลหะเข้ามาในพื้นที่อย่างเคร่งครัด

โดยต้องแสดงบัตรประชาชนให้กล้องบันทึกข้อมูลบุคคล
จากนั้นก็เข้าเครื่องสแกนโลหะเพื่อตรวจสอบวัตถุอันตราย
และให้เจ้าหน้าที่ตรวจสัมภาระเพื่อหาวัตถุต้องห้าม
โดยเฉพาะร่มที่ไม่ใช่สีดำ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะสแกนบัตรประชาชนเพื่อเก็บข้อมูล
และปล่อยให้เดินทางไปยังพื้นที่ภายในที่กำหนดไว้
ซึ่งสามารถเลือกได้สองเส้นทางคือถนนท้ายวังและถนนเยาวราช การเตรียมตัวของเจ้า
ได้มีการ ตรวจสอบระบบให้แน่ชัดจนกระทั่งมีความเรียบร้อย
แล้วก็เปิดเมื่อตอนเวลาสี่นาฬิกา
สำหรับคนประชาชนที่ผ่านเรียบร้อยโดยไม่มีข้อขัดข้องอะไรเนี่ย
พอผ่านเข้าไปด้านในแล้วก็จะมีทางทางกรุงเทพมหานคร
ได้นำข้าวพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นำมามอบให้ในมื้อเช้าวันนี้
ถ้ากังวลในจุดนี้เนี่ยคงเป็นเรื่องของแนวกำแพงพระมหาราชวัง

แต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้พระราชทานพัดลม
มีการติดตั้งพัดลมเมื่อวานตอนช่วงบ่ายนะฮะ
ก็มีการทดสอบระบบว่าสามารถใช้งานได้นะครับ
ถนนท้ายวังรองรับประชาชนได้จำนวน สองพันห้าร้อย คน

สามารถจับจองพื้นที่นั่งได้บริเวณริมทางเท้าฝั่งกำแพงพระบรมหาราชวังเพียงฝั่งเดียว
ซึ่งจะเห็นริ้วขบวนที่หนึ่งและสอง ส่วนบริเวณถนนมหาราชใกล้ใกล้กับพระเมรุมาตรจำลอง
สวนนคราพิรมซึ่งจะเห็นริ้วขบวนที่หนึ่ง
รองรับประชาชนได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนและสามารถจับจองพื้นที่ได้ทั้งสองฝั่งถนน
ทางด้านเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือให้ทุกคนอยู่ในอาการสำรวมงดเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ
และเน้นย้ำงดการถ่ายภาพแบบเซลฟี่รวมถึงกล้องเลนซูมและงดการใช้ขาตั้งกล้องค่ะ
ซึ่งจากการประเมินด้วยสายตาตอนนี้นะคะหางแถวของประชาชนที่เดินทางมายังจุดคัดกรองที่หกแยกพระเชตุพน
ยาวไปถึงสอนอพระราชวังค่ะและคาดว่าในช่วงสายของวันนี้จะเริ่มมีประชาชนเดินทางทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ปานจุติประดับเพชรข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจุดคัดกรองที่หกแยกพระเชตุพนค่ะ